คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าอาการของนักแสดงหนุ่มและพิธีกร
ชื่อดังคุณเอสกันตะพงจากทางช่อง
เจ็ดเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้แน่นอนนะคะ
ที่คุณเอสเนี่ยทำหน้าที่พิธีกรในเวทีดีเบต
ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งของทางช่องเจ็ดนะคะ

หลังจากนั้นก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แฟนคลับก็ส่งกำลังใจอยากให้คุณเอสหายไว
และล่าสุดนะคะไปเห็นภาพภาพนี้ค่ะ

คุณผู้ชมเห็นไหมคะคุณเอสในชุดของโรงพยาบาลนะคะ
นั่งพนมมือและมีรอยยิ้มที่สดใส

แต่ใบหน้าสดใสแล้วมีรอยยิ้มแล้วนั่งไหว้
หลวงพี่อุเทนหรือพระครูประหลัดอุเทนสิริสาโร
ท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ที่ท่านมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะ
ในภาพมีภรรยาด้วยมีครอบครัวด้วยนะคะ

วันที่คุณเอสวูบหมดสติก็คือเก้าพฤษภาคม
จนถึงวันนี้ก็เดือนนิดแล้วนะคะ
ก็เห็นภาพนี้คนก็ชื่นใจว่า
คุณเอสน่าจะอาการดีขึ้นตามลำดับ
เป็นผู้ที่เผยแพร่ภาพนี้ค่ะ
แล้วก็มีข้อความว่าการสร้างบุญ
เพื่อเสริมสร้างผลบุญหนุนนำต้นทุนชีวิต
ให้พบเจอแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุข
แอดมินเพจวัดท่าไม้คอมเมนต์ใต้โพสต์เพิ่มเติมว่า
วันนี้พระอาจารย์ได้เยี่ยมพี่เอส เก่งมากแข็งแรงมากปัญญาดีมาก
แฟนเห็นภาพต่างไปสาธุแล้วก็ร่วมยินดีกันเยอะมากเลยค่ะ
หลายคนก็เข้าไปถามเพื่อความมั่นใจว่า
ภาพจริงใช่ไหมคุณเอสอาการดีขึ้นมากแล้วใช่ไหม
แต่ว่าล่าสุดนะคะเหมือนกับว่าทางเพจลบภาพนี้ไป
เราก็เลยตามต่อให้ค่ะเราส่งคุณปียชาติคงถิ่น
นักข่าวของเราไปที่วัดท่าไม้ได้รับการยืนยันว่าภาพดังกล่าว
เป็นภาพที่ถ่ายเมื่อวันศุกร์เก้ามิถุนายน
หลวงพี่อุเทนไปเยี่ยมไปให้พรคุณเอสที่โรงพยาบาลจริง
แต่รายละเอียดอื่นทางวัดขออนุญาตไม่ให้ข้อมูลนะคะ
เพราะว่าอยากจะให้ทางครอบครัวของคุณเอสเป็นผู้ให้ข้อมูลด้วยตัวเอง
เราได้ข้อมูลจากคนใกล้ชิดของคุณเอสค่ะ
ได้ข้อมูลมาว่าเชื่อว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณเอส
เป็นเพราะพลังความดีคือก่อนหน้าที่คุณเอสจะป่วยอะค่ะ
ก็เดินซ้ายทำบุญช่วยเหลือผู้คนเยอะมากรวมถึงแรงศรัทธาจากทุกคน
ที่ช่วยกันสวดมนต์ขอพรให้คุณเอสอาการดีขึ้น
ตอนนี้ชีวิตของเอสเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
แม้จะยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะอาการโรคหัวใจแต่หลังจากนี้ขอเวลาพักฟื้นไม่นานค่ะ
จะกลับมามอบรอยยิ้มให้กับแฟนอีกครั้งแน่นอน
พี่เอสุภาชัยค่ะผู้จัดการดารานะคะ
ก็เป็นอีกคนนึงที่ใกล้ชิดและเป็นห่วงคุณเอสมาโดยตลอด
พี่เอเนี่ยเคยเป็นผู้จัดการที่ปลุกปั้นแล้วก็พาคุณเอสเข้าวงการบันเทิง
พี่เอบอกว่าดีใจมากที่ตอนนี้เอสอาการดีขึ้นเรื่อย
อยากให้ทุกคนร่วมอธิษฐานให้เอสแข็งแรงเป็นปกติเร็ว
พี่เอก็จะเดินสายทำบุญขอพรให้น้องชายคนนี้เหมือนเดิมนะคะ
พี่เอสตอนนี้คือหน้าที่ของพี่เอทำได้ก็คืออธิษฐาน
อย่างเช่นไปฮ่องกงอะไรอย่างนี้ค่ะพี่เอก็ไปไหว้พระเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไหว้ตลอด
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมตรงนั้นได้
ถามกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการพี่เอสเองเนี่ยค่ะน้องปอยก็บอกว่าตอนนี้ก็อาการเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ
ก็ดีใจแล้วก็พี่เอก็อยากให้แบบว่าทุกคนร่วมกันแบบว่าอธิษฐานให้พี่เอฟื้นแบบว่าแข็งแรงเหมือนปกติเร็วๆอย่างนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้พี่เอก็ติดตามข่าวเหมือนกับทุกคนเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปไปลึกเพราะว่าบางทีถ้าไปเยี่ยม
แบบเชื้อโรคหรืออะไรแบบนี้ค่ะพี่เอก็กลัวทุกอย่างเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอให้ทาง
เดตอาการอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ทางไทยรัฐทีวีและเราทุกคนขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณเอสให้หายป่วย และกลับมาสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆให้เร็วๆค่ะ